ของหนุ่ยสารวุฒิมาสุกอดีตนักเตะทีมชาติไทยที่หายตัวไปแบบปริศนานะครับ
ก็ยังไม่มีใครติดต่อเขาได้นะครับซึ่งล่าสุดก็มีทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมจะหยิบยื่นมือมาช่วยในเรื่องนี้ครับ
เมื่อวานก็ถือว่ามีเรื่องดีๆนะครับที่ช่วยกันสำหรับคนในวงการฟุตบอลนะครับแต่เรื่องแรกนะครับเรามาพูดถึงอันนี้ก่อนดีกว่าครับสำหรับเรื่องของอนาคตฟุตบอลไทยนะครับ
น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่แพ้กันสำหรับช่วงโควิด สิบเก้า ก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าการประชุมในวันอังคารที่จะถึงนี้ สิบสี่ เมษายนที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในเวลา สิบโมงครึ่ง
แนวทางที่ออกมาขนาดนี้ครับก็คือการแข่งขันแบบเต็มฤดูกาลแบบข้ามปีซึ่งก็จะปรับให้ฟุตบอลไทยลีกไปเริ่มในเดือนสิงหาคมครับและสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคมปีหน้าก็เป็นการหนีหน้าฝนแล้วก็ให้สอดคล้องกับปฏิทินโลกซึ่งจากแนวคิดที่ปรากฏออกมาพบว่าหลายสโมสรเห็นด้วยดังนั้นครับจึง
ถือเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสสำหรับ
การเปลี่ยนแปลงของวงการฟุตบอลไทยลีกนะครับก็จะเตะคล้ายลีกของยุโรปนะครับขณะเดียวกันก็จะมีการหารือกับสโมสรให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับว่า

จากสโมสรสมาชิกเป็นอย่างดีนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นโอกาสดีที่จะปรับเวลาการแข่งขันตรง